สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่

แต่ว่าต้องมีคาดผมให้หนูด้วย เออ
เอาที่คาดผมมาให้แองจี้ มาสักอันหนึ่ง คงจะได้มาอีก

แต่วันนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่นะคะ สวัสดีพี่เหมียวค่ะ
คุณบุ๊คโกะยินดีแอนจี้ไปนิวยอร์กใช่ไหมคะ สามเลย ไปสามอาทิตย์นะ ไปเที่ยวเหรอเออนะ
ไปเปิดหูเปิดตาเปิดทัศนคติทำให้ตอนนี้นะคะ
ที่จังหวัดบ้านเกิดแอนจี้ตอนนี้มีไฟไหม้
นี่ตลอดกลางดึกของคืนที่ผ่านมานะคะ
ชุมชนอิวเมียนผาลาศที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางเลยเนี่ยนะคะ

เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการไฟป่าจากกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติ

แล้วก็หลังไฟป่ามันลุกลามเป็นบริเวณกว้าง
หากมองจากถนนวชิลาวุฒิดำเนินที่ลำปางเด่นชัย
จะเห็นว่าไฟลุกลามเป็นแนวยาวเลย
บนสรรเขาดอยพระบาทเป็นระยะทางถึงสองกิโลเมตร
นี่เลยเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ดับไฟกว่าห้าสิบนาย
ก็เข้าป่าไปเพื่อดับไฟที่กำลังลุกลาม
แต่ไม่สามารถเข้าไปให้ถึงจงใจกลางมันได้นะฮะ

ประกอบกับในจุดดังกล่าวนั้นเป็นภูเขาและหน้าผาสูงชัน
และมีลมแรงด้วยทำให้เจ้าหน้าที่ต้องถอนกำลัง
ยังสาระอเนกประสงค์ของหมู่บ้านเพื่อความปลอดภัย
เจ้าหน้าที่และชาวบ้านก็ได้แค่จัดเวรยาม
ไม่ให้มันลุกลามข้ามมายังตัวหมู่บ้านเท่านั้นนะฮะ

สำหรับชุมชนอิวเมียนที่บ้านผาลาดที่ที่เรากล่าวถึงเนี่ยนะคะเป็นชาวเขาเผ่าเยา
ได้อพยพมาจากพื้นที่สูงที่เชียงราย มาตั้งถิ่นฐานที่ลำปางตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ให้หมู่บ้านเขาติดกับดอยพระบาทซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่าสองปีที่แล้ว
ไฟป่าไม่ได้ลุกลามเข้ามาถึงหมู่บ้านแบบนี้
ป่านี้เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ในการหาอาหารของชาวบ้าน
มีทั้งหน่อไม้และเห็ดตอนนี้ไฟได้ลุกลามข้ามฝั่งมาจากมาจากป่า
เข้ามาถึงหลังศูนย์ราชการแล้วยาวอย่างนี้เลย

นี่จริงแล้วก็คือช่วงนี้ต้นไม้แห้งด้วย
ใบไม้แห้ง หน้าแรงหน้าแรงเดี๋ยวมันจะแรงกว่านี้อีกสิ
น้องสังเกตว่าเพิ่งต้นเดือนมีนาเอง
ทำไมมันแล้งเร็วจังเลยมันหน้าร้อน
เล่าให้ฟังว่าตอนนี้เราเจอเอลนีโยเมื่อวานเราเพิ่งเล่าให้ฟังไป

เอลนิโยก็เหมือนกับที่เราเคยฟังเพลงนี่แหละมันคือร้อน
เพราะฉะนั้นปีนี้ความร้อนมันเยอะน้ำก็จะน้อย
เกษตรกรรมคิดดีนะฮะเพราะว่าในที่สุดแล้วเขาบอกแล้ว
น้ำจะต้องเอาไว้กินไว้ใช้ก่อน

เราคิดถึงตำรวจเราคิดว่าตำรวจไทยทำอะไรได้บ้าง
คิดว่าตำรวจไทยน่าจะจับงูได้ ช่วยเหลือ สังคมได้นั่นนั่น

แต่หนูเคยเห็นตำรวจแบบว่า ถูกเรียกมาบางทีแมวอะค่ะถูกเสียบอยู่ตรงหาง

ดัดจริตมากนะหล่อนเนี่ย เข้า
ข่าวทีมึงดัดจริตจริง
กลัวว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอ่านธรรมดา กูไปซ้ำช่องอื่นเขาไง

เยอะกว่ามันพร้อมทำการแสดงมันเด็กไงพี่
วันนี้จริงแล้วตำรวจของเราหลายคดี
ถ้าสมมุติเรามาไล่เลียงกันเนี่ยหลายคดีเนี่ยมันจบที่วิญญาณ
คดีเนี่ยมันจบที่วิญญาณเป็นคนมาบอกนะ
อย่างเช่นคดีล่าสุดที่อดีตนางงามที่โดนจับโมนาจำได้ไหม
นั่นก็คือวิญญาณไปบอกแม่แล้วให้แม่ไปบอกตำรวจนะว่าศพ
คดีป้งคดีเปรี้ยวคดีธอมโดนฆ่า
วิญญาณล้วน แต่อันเนี้ยมันเด็ดกว่า มีภาพเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะฮะ มาบอกค่ะ
ขอบอกชื่อเขาเลยดีกว่าร้อยตำรวจเอกภูริทัศน์ภูริทัศตานนท์
เป็นรองสารวัตรนะฮะปกครองป้องกันสพนาแก่เข้าระงับเหตุ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณดูผู้ หญิงคนนี้อายุประมาณสามสิบห้าปี นี่
อืม เกิดอาการประหลาด เขาบอกประหลาดถึงขนาดคลุ้มคลั่งเลยนะครับ ยังไง
พูดจาไม่รู้เรื่องในพื้นที่บ้านแสงสว่างตำบลพิมัน
อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมผู้หญิงคนนี้อยู่ที่นครพนม
ในที่สุดผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางไปสอบถามพูดคุยว่า
ที่มาที่ไปกับเหตุการณ์ดังเก่าร้อยตำรวจเอกภูริทัศน์เนี่ย
ก็ได้เล่าถึงที่มาของเหตุการณ์ว่า มันเป็น คลิปภาพดังกล่าวเนี่ย
ไม่ได้มีเจตนาอย่าง อื่นเลยนะ หรือไม่ได้ลบหลู่ ลบหลู่หรือความเชื่อนะ บ่ต้องมา หลัง ผมเห็นหลายกว่านี้อืมค่ะ
หรืออวด ใครเลย แต่อยาก สร้าง ความเชื่อมั่นให้กับ ประชาชนนะ ผมส่วน หลายผมเนี่ย ก็ผมจะใส่กุญแจมืออ่า
ว่าการทำงานของตำรวจเอาตรงๆนะเจอทุกรูปแบบ ค่ะ
มันเจอทุกรูปแบบผีจริงบ้างผีปลอมบ้างเจ้าจริงบ้างเจ้าปลอมบ้าง
มันเจอทุกรูปแบบทุกสถานการณ์อยู่แล้ว
เขาบอกว่าคลิป นี้ที่แชร์ออกไปสิ่ง ที่ต้องการคือ อะไรรู้ไหม ผมมี เมตตาของผมคุยกับเจ้า นะ เจ้าก็
หากเราเอาสติความสามารถที่มีอยู่มาใช้
จะทำให้ทุกอย่างจบด้วยดีปราศจากการสูญเสียหรือเหตุการณ์รุนแรง
นะฮะหลังแจ้งเนี่ยมีเหตุผู้หญิงคนหนึ่งมีอาการปกติคุ้มข้าง
แล้วผู้หญิงคนนี้จะใส่แต่ชุดขาว เนื่องจากเคยมีอาการป่วยทางประสาทมาแล้ว ค่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นแถวนาแก่
เขาก็เลยเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้ผีเข้า ผีเข้าตนเองก็เลยร่วมกับทีมงานตำรวจเนี่ย อืม
ไปตรวจสอบเกรงว่าจะเกิดปัญหาความวุ่นวาย
เบื้องต้นวิธีของเขาไม่ได้สวดอะไรก็ใช้วิธีการเจรจาก่อน
เจรจาสอบถามนะฮะซึ่งพบว่าไม่สามารถพูดคุย
คือเอาง่ายเหมือนผู้หญิงขาดสติไปเราไปดูบางช่วงบางตอนสักนิดได้ไหมฮะ
เชิญค่ะ ลองดู นี่มีเหมือนว่าขู่ตำรวจดังแฝง
อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี
มีเสียงตำรวจ นั่นเที่ยวทางนี้ไหมมัสมิงสติทางโมเก
เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีมัสสุปาทายทางอุปาจติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น
อิมัสมิงอสติทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มีมัสสานิโรธา
ทางนิโรชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป
ยะที่ทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขาราปัจจยาวิญญาณังก็มีสังขารเป็น ปัจจัยจึงมีวิญญาณผู้หญิงคนนี้เหมือน
สตินะฮะแต่ตามความเชื่อแล้วก็ศึกษาธรรมะมาเนี่ยเอาตรงๆตำรวจว่าก็น่าจะผีเข้านั่นแหละ
ซึ่งเป็นความเชื่อสู่บุคคลด้วยนะจึงได้ใช้หลักธรรมะตัวเองก็เคยไปเรียนธรรมะไปบวชเรียนมาร่ำเรียนมาพูดคุยให้เกิดสติ
แล้วก็มีการสวดมนต์ไอ้บทที่สวดมนต์คืออะไรบทแผ่เมตตา บทแผ่เมตตาสวดสาธยาธรรมตามตำราพระไตรปิฎก
เรียกว่าบทสวดเนี่ยครบพระพุทธเจ้าเนี่ยเคยสวดให้พระสาวกฟัง
ตัวเองก็ไปศึกษาพระธรรมมาเหมือนกันเขาก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ
แล้วก็ตามตำราพระไตปีดกเนี่ยก็เกี่ยวกับอริยสัตว์สี่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า
คือความจริงอันประเสริฐก็คือถ้าสมมุติเราเคยได้ยินกันเนี่ย
ทุกมักสมุทรไทยนิโรธ
นั่นไงเราเคยได้เรียนหนังสือกันมาเนี่ย

ก็เกิดอาการสงบ นะฮะส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่อที่ต้องใช้วิจารณญาณลงไปอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ
โดยการทำงานของตำรวจในการดูแลประชาชนก็อยากให้เข้าใจว่า
ไม่ได้ใช้เฉพาะหลักกฎหมาย
หรือแบบว่าบางคนคิดว่าตำรวจจะต้องใช้แต่ความรุนแรงหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะพิจารณาหลักธรรม
แล้วก็หรือความจำเป็นเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาเข้ามาด้วย
จึงจะทำให้การทำงานเกิดความสงบสุข
ในสังคมซึ่งส่วนตัวทุกวันนี้
ก็ยังชอบเข้าวัดปฏิบัติธรรมมาโดยตลอด

ในช่วงเด็กเนี่ยถือว่าครอบครัวของผู้กองคนนี้

ไปบวชเรียนตั้งแต่อายุสิบสาม
บวชเรียนมาเนี่ยเก้าปีเก้าเดือน

เพื่อเกิดศึกษาความรู้รวมถึงหลักธรรมเนี่ย
จนเป็นพื้นฐานมาช่วยการทำงานในปัจจุบันนี้
ผู้กองภูเนี่ยถือว่าเป็นตำรวจต้นแบบนะฮะ
ที่เป็นที่ชื่นชมของประชาชนจะรัก
ชาวนครพนมชาวนาแก่เนี่ยจะรักผู้กองคนนี้
แล้วก็มีผลงานการทำงานที่โดดเด่นมาตลอด

รางวัลเกียรติบัติตำรวจสีขาวก็เคยได้มาแล้ว

ดาวคุณธรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็เขาก็บอกไม่รู้หรอกว่าผีจะเข้าหรือเปล่า
แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ก็มีอาการแปลกหนึ่ง
เขาปวดจะเป็นโรคประสาทมาสักระยะหนึ่งแล้ว
สองแต่เมื่อแบบว่าเอาบทสวดมนต์ไปสวดให้เขา

ดีขึ้น นี้นะคะ ดีขึ้นแบบว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย

คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นโรคอะไรมาก่อน

ก็ถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทของตำรวจไทยในปัจจุบัน
เขาถึงบอกว่าอันนี้ก็เป็นภาพพจน์ที่วันนี้มีคนแชร์กันเยอะ
รวจไทยทำได้ทุกอย่างจริง เนาะ ค่ะ นะคะอะ
ผ่านเรื่องราวสองข่าวไปแล้วเป็นข่าวบุโกะบ้าง
วันนี้ต้องใช้คำว่าแซ่บเพคะอ่าเพราะเราจะพาไปดูนะฮะ
เจ้าชายบรูไนนะฮะเปลือยพระวรกายด้านบนนะฮะ
ทรงพระเซลฟี่ถ่ายรูปนะฮะต้องบอกเลยว่า
ต้องบอกว่าเจ้าชายอับดุลมาทีแห่งบรูไนนะ
เซลฟี่นะที่พระองค์ทรงถ่ายนะฮะจากริมทะเล
ที่มีหาดทรายขาว รวมถึงหาดน้ำแล้วก็มีน้ำสีฟ้าเขียวมรกต
ในในคลิปเห็นรูปเมื่อกี้ไหมคะ เขาบอกว่าองค์ชายเจ้าชายอับดุลมาทีเนี่ย เห็นค่ะ
ถ่ายรูปพระวรกายเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามีเอ่อทรงพระซิกแพคแน่นมาก

แล้วก็ที่สำคัญคือพระวรกายด้านบนนี้นะฮะ
แซ่บอีหลีมากๆเขาบอกงี้นะฮะ

พร้อมกับยังทรงแย้มพระสวนคือยิ้มนั่นเองนะคะ
สรรานลิ้มบีตช์อย่างที่บอกเลย
ศัพท์ของแกฉันปวดหัว แล้วก็พระองค์นี่ในข่าวเขียนแบบนี้
ซึ่งหมายความว่าใช้เวลาให้มีความสุขอยู่บริเวณชายหาดทะเลนั่นเอง
รอยแย้มพระสวนประทับใจ
ประทับใจมาก ข้าพุทธเจ้ามาก
เจ้าชายอับดุลมาทีเนี่ยนะฮะทรงหลงไหลนะฮะ
ในการเอ่อออกกำลังกายและก็กีฬาต่างๆ ประเภทไม่ว่าจะเป็นขี่ม้า อ่านะคะ ฟุตบอลนะคะ และยังชอบออกกำลังกาย นี่
โดยเฉพาะพระวรกายอย่างที่บอกว่าเล่นฟิตเนสทรงพระฟิตเนส
เขาบอกว่าชีวิตจิตใจคือให้กีฬาโดยเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมา
เจ้าชายอับดุลมาทีทรงถ่ายรูปนะฮะกับการโหนบาร์

เรียกว่า เรียกว่า ได้ พอใส่ชุด
ใส่ ก็ก็ทรงหล่อไอ้ตรงหล่อในอีกแบบหนึ่ง พอใส่ชุดพระราชพิธีก็
นี่ไง นี่ไง ดูสิยอดไลค์เกือบสองแสนไลค์ดูดู ใช่ไหมคะนี่นี่ค่ะ โหนป่า
ตามเท่าไหร่คนตามเท่าไหร่ คนตามตอนนี้เหรออุ้ยล้านหนึ่งแล้ว ล้านหนึ่ง แป๊บเดียว
ต้องบอกว่าพอเห็นภาพนี้ พระสกนิกรแต่เขาเฉยว่าพระสกนิกรชาวเน็ต
คือพวกเรานั่นเอง ได้ใจไปไม่น้อย
อยากให้เออท่านเจ้าชายเนี่ยทรงเออเปลือยพระวรกายด้านบนบ่อย
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับบุ๊กโกะเวลาทำงาน

ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ต้องเอามาให้ดู
เพราะว่าจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้เอ่อเราได้เห็นเอ่อเจ้าชายอับดุลมาทีเนี่ยถ่ายรูปหลาย
ท่านฟอลโลดาราผู้หญิงคนหนึ่งของเรานะ

แต่บุโกะเอ่อ follow เจ้าชายนานแล้วค่ะ นะคะเพราะว่าเข้าไปส่องดูในพระเอ่อเขาเรียกว่าพระอินสตาแกรมของเขา

คุณแม่บุโกะค่ะไม่ใช่แองจี้ค่ะ

ฉันว่ากระเทยทั่วประเทศไทยก็ตามเขาหมดแล้วมั้ง
เข้าไปคุณแม่จะเห็นว่ามีใครกดกดไลค์บ้าง
หนึ่งในนั้นคือลูกคุณแม่นี่แหละค่ะ กดทุกรูป ชื่อที่เราตามกันอยู่
จะขึ้น จะขึ้นว่าว่าใคร
เจ้าชายบ้าง หลังจากชมภาพแล้วก็ได้แต่กล่าวว่า ปรากฏว่าไง ใครคะ

ฉันเปิดไปเจอแต่ทีมงานฉันหมดเลยค่ะ ดูสิ อุ้ย ตายละ เก่า

อเค อาไก่ก็ชอบไง นะครับเออ
อาไก่ไปเที่ยวอยู่ตอนนี้นะคะอะ

ทำไมรู้ไหมพี่ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ที่เกาหลีเนี่ย อากาศไม่ดีเลย อืม
ดูแต่ท่ามึงเนี่ยน่าตบกว่าอากาศอีกจริงๆ

เดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวเบรกหน้ามาอัปเดตนะจ๊ะ

จ้าไปได้หนูใส่แมส

เนื่องจากตอนนี้เครื่องรางของขังประเทศไทย

เขาก็มีเก็บก็หมายถึงตามวัดตามวาคือเครื่องรางของขังเนี่ยกลายเป็นแบบว่าเออ

เห็นสิฉันจะไปเลี่ยมพระฉันสู้คนจีนไม่ได้
ไต้หวันฮ่องกงเขาบอกเกาหลีเองตอนนี้

พวกเครื่องเครื่องทั้งหลายของประเทศไทยเนี่ย
เขาบอกว่าไอ้สาลิกาเมื่อก่อนมีช่วงหนึ่งของ ครูบากฤษณะ
กิษณะครูบากิษณะเนี่ยมีเท่าไหร่นะเมื่อก่อนนะ

ถึงขนาดว่ามาเลเซียเนี่ยต้องมาตั้งบริษัทน่ะ
เพื่อที่จะให้ครูบากิษณะทำแต่ครูบากิษณะเนี่ยทำไม่ไหว
บางช่วงบางตอนเนี่ยเขาก็บอกว่าไปตอนครูบาบุญชุ่มจำได้ไหม

สายสินของครูบาบุญชุ่มเนี่ยก็โอ้โหเมืองจีน

เขาบอกคนสิงคโปร์ได้มีโอกาสกราบครูบาบุญชุ่มมากกว่าคนไทย
เพราะท่านไปซิงคโปร์บ่อยกว่ากิจนิมนต์ของท่านเนี่ยไปสิงคโปร์บ่อยกว่า
จำยันเจ้าคุณทงชัยได้ไหม จำได้หนูมี
ยันเจ้าคุณทงชัยช่วงหนึ่งอะโอ้โหประเทศจีนเนี่ย
ก็นี่ไงคุณแม่ล่ะค่ะเป็นคนพาไปถ้างั้นหนูก็ไม่ได้ จริง
รุ่น limited สีม่วงอันนั้นนะคะยังอยู่ที่บ้านหนูอยู่เลยค่ะ
ทุกวันนี้ดิฉันก็ยังต้องติดไว้ตามฉากรายการทุกรายการอยู่ไหมล่ะ
ต้องติดเอาไว้เพื่อความเฮง เอาอย่างนี้พูดไปพูดมา ตะกรุดมหารอด ไม่มีแล้ว ค่ะ
แต่อันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยนาฏตะกุดมหารอดยักษ์ที่วัดป่าศัก
ชมภาพ ใหญ่ที่สุดในโลกครับ น้ำหนักของตะกรุดนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย
เกจิอาจารย์ชื่อดังในเรื่องเครื่องรางของขังเนี่ยตั้งอยู่ที่หางน้ำสาคร
อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาธเนี่ยนะฮะ
มีวัตถุมงคลที่ฮือฮาทั้งบนโลกออนไลน์
แล้วก็กระแสสังคมในวันนี้

ในขณะนี้นะฮะนั่นก็คือตะกรุดมหารอด
เขาเชื่อเป็นตะกุดมหารอดเนี่ย
ใหญ่ที่สุดในโลก

ไม่มีที่ไหนใหญ่กว่าแล้ว ผู้สื่อข่าว นั่นคือไม่ได้นั่นคือตันเลยใช่ไหม

ไม่หุ้มอันนั้นเขาให้รอดเลยนะฮะพี่ค่ะ
คือจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าวิหารเนี่ย
เป็นที่ประดิษฐานตะกรุดมหารอดยักษ์เนี่ยอยู่ด้านใน
ซึ่งมีประชาชนตอนนี้เดินทางไปกราบไหว้สการะบูชาพระแก้วมรกฏ
ประดิษฐานอยู่ด้านในอย่างต่อเนื่อง
โดยทางวัดเนี่ยได้จัดสร้างตะกุดมหารอดขนาดใหญ่เนี่ย
เขาจะตั้งไว้เหนือเหนือเหนือเหนือ

ความสูงระดับศีรษะให้ประชาชนเดินลอด
เขาบอกเพื่ออะไรเพื่อความเป็นสิริมงคลฮะ
โดยวัยวัชกรวัดเนี่ยเขาเปิดเผยว่า
ตะกรุดมหารอดยักษ์องค์นี้จัดสร้างขึ้นโดยหลวงพ่อกำจัด

ซึ่งถือได้ว่าเป็นตระกุดที่หล่อจากทองเหลืองบริสุทธิ์ทั้งองค์นะฮะ

พี่คิดดูว่าเฉพาะเส้นผ่าศูนย์เก้าเกือบเกือบเกือบเมตรแล้วอะ
ความยาวตลอดทั้งองค์เนี่ยเกือบสามเมตร

โดยทางวัดเนี่ยกำหนดที่จะทำพิธีพุทธาพิเศษครั้งใหญ่
ก่อนที่จะเปิดให้ประชาชนเนี่ยได้ขึ้นลอดตามด้าน
เขาบอกว่าเวลาจะรอดเนี่ยต้องรอดด้านยาว
ด้านยาวของตะกุดซึ่งทำโพรงวงกลมไว้สำหรับคานรอบ
เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้
ตะกรุดมหารอดความเชื่อเขาถามว่าทำมาเพื่ออะไร
เขาบอกถูกปลุกเสกขึ้นด้วยพระคาถาที่มีคุณทางด้านแคล้วคาดปลอดภัย
ผู้ที่ต้องทำงานที่มีความเสี่ยงจะต้องเดินทางบ่อย
เขาบอกอันนี้แหละต้องไปกราบไหว้บูชา
หรือคนก็มักจะหามาเก็บไว้บูชาเพื่อพกติดตัวไว้
เพื่อเป็นสร้างขวัญและกำลังใจอะไรอย่างนี้

แต่น้องว่าเดี๋ยวเขาน่าจะทำอันเล็กๆมาให้บูชา
ก็ต้องต้องรอปลุกเสกก่อนอย่างที่บอกนะคะ

อีกเรื่องหนึ่งบุโกะกับเคยเสนอข่าวนี้ไปแล้วเนอ
แล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยทำร้ายตัวเอง
ถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดมันมีครึ่งตัวข้างล่างเป็นนก
และสั่งให้เด็กและวัยรุ่นทำร้ายตัวเองในรูปแบบต่าง
จนถึงขั้นฆ่าตัวตายมันเกิดขึ้นแล้ว
ใบหน้าสุดหลอนยังทำมาเอามาตัดต่อใส่ในคลิปวิดีโอ
หรือว่าการ์ตูนบนยูทูปเมื่อคลิกเข้าไปชมแล้วเนี่ยนะคะ
เห็นหน้าแล้วก็กุ้มใจจะมีเสียงหลอนดังออกมา

กระแสเด็กทำร้ายตัวเองที่สื่อพูดถึงไม่จริงเขาว่างั้น
แล้วเด็กทำสิ่งไม่ดีเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ย

มันเรื่องนี้นะคะมันเป็นไอ้ตัวนี้
คนที่เขาทำเนี่ยเขาบอกว่าคุณเคซูโกะคนญี่ปุ่นเนี่ย
โดยหุ่นดังกล่าวถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า
ภายใต้ชื่อว่าแม่นกหรือมาเตอร์เบิร์ตเนี่ยไอตัวเนี้ย
แต่ถูกเรียกในภายหลังเมื่อมันเป็นกระแส
บนสังคมออนไลน์หุ่นหุ่นลักษณะของมัน
คือผู้หญิงเปลือยอกแล้วก็มีขาเป็นนกเนี่ยนะคะ

มันเป็นผู้หญิงที่เสียชีวิตจากการคลอดลูก

แล้วก็อุ้มลูกไปตามทางเมื่อเจอคนแปลกหน้าเธอ
จะยื่นเด็กให้แล้วเด็กก็จะกลายเป็นก้อนหิน
แล้วก็จะเกิดเรื่องร้ายแรงกับคนที่เห็นพบเห็นเธอ
คุณเคซูเกะบอกว่าสร้างหุ่นมนุษย์ขึ้นมาจากยางผสมกับน้ำมัน

ว่าเขายอมรับว่าตั้งใจให้มันออกมาน่ากลัว
แล้วก็ให้เป็นที่หลอนให้คนขนลุกเมื่อพบเห็น
แต่ไม่ได้คิดว่าจะเอาไปทำร้ายใครเลย
ไม่คิดว่ามันจะเป็นเครื่องมือทำร้ายเด็กได้
แล้วก็สร้างความเจ็บปวดไม่สบายใจกับบุคคลมากมาย
ทั้งครูทั้งผู้ปกครองมันเกิดเรื่องขึ้นแล้ว
หุ่นแม่นกสร้างความเดือดร้อนให้ศิลปินอีกคนนึงด้วย
เพราะมีกระแสว่าไม่ใช่เคซุเกะเนี่ยเป็นอีกคนนึง

แล้วคนที่ถูกเข้าใจผิดก็ถูกขู่ฆ่า
ตัวเขาเองเนี่ยเคซูเกะก็ถูกขู่ฆ่าเหมือนกัน
คิสุเกะบอกว่าตอนนี้โมโม่มันตายลงไปแล้วนะ

ความเชื่อผิดเกี่ยวกับมันเนี่ยเขาควรตายไปด้วย
อย่าไปเชื่อเมื่อพบเห็นแล้วก็ทำร้ายตัวเองอย่างที่เป็นข่าวนี้นะคะ
ปีศาจนี้ถูกนำรับแล้วมันหายไปจากโลกนี้แล้ว

อันนี้คนคนที่สร้างเขาบอก แต่ เขาบอก
ริงแล้วมันมัน มันสอดแทรกเอาไว้ในกลางการ์ตูน

พี่สิตาง นี่ไอ้โม
อันนี้สีตาง แม่สีตางไม่ใช่โมโม โม
แล้วฮะพจน์อานนท์ลงฉันก็นึกว่าโมโม่มาเมืองไทย
บอกว่าแฟนคลับทำให้พี่พจน์อานนท์ลง บอกว่าแฟนคลับชาวจีนทำให้นาง ไม่ใช่
ฉันเห็นกระแส โมโม่ อ๋อแล้วพจน์ อานนท์ลง นี่ไง อันนี้มัน เจสิตาง สะบัด ต่อไม่รอแล้วนะน่ะ ไม่ใช่
หลอนกว่าอีกเนี่ย อันนี้น่ากลัวกว่าโมโม่อีกเนี่ยดูสิน่ากลัวกว่าโมโม่อีกเธอดูสิ อันนี้น่ากลัวกว่าโมโม่นะ
คนก็ไปทำเนาะ คนทำก็กล้าไปทำเนาะไปเลียนแบบ นะคะอะ โมโม่อีก
มาข่าวของบุ๊กโกะกันบ้างตอนนี้ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีต้องบอกเลยว่าวิกฤตมากๆเลย

ว่าคนไทยตอนนี้เนี่ยที่ทำงานอยู่หรือมาเที่ยวอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ที่เกาหลีใต้เนี่ยต้องระมัดระวังให้ดี
สูงกว่าเมืองไทยอีก เออ เป็นสีม่วงสูงสุด
ใช่เขาบอกว่าค่านะคะ อยู่ประมาณที่กรุงโซลนะคะ สูงสุดคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองร้อยห้าสิบห้า ไมโครกรัมลูกบาศก์เมตร

แสบจมูกระคายเคืองตาเจ็บคอ
อาจจะมีผื่นควันได้แล้วก็เกิดโรคมะเร็งได้ในที่สุด ก็ใช่
คือไม่ใช่ประเทศไทยถึงบอกว่าประเทศคือทุกคนโดนหมดญี่ปุ่นก็โดน
คือเกาหลีเนี่ยเวลาที่เราไปเราไปเราไปบ่อยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
จะสังเกตได้ว่าเวลาจะหาซื้อแมส
จะหาง่าย จะหาง่ายบางคนบอกอุ้ยนี่ไง

จริงๆอะมันก็สืบเนื่องมาจากอากาศที่ไม่โอเคนี่แหละของเขาอยู่
ตามร้านสะดวกซื้อมินิมาร์ทมีขายหมด
ตอนที่เมืองไทยกำลังมาใหม่ๆโอ้ขาดตลาด

อย่างที่บอกว่าบ้านเขาเนี่ยมันไม่ได้ขาดตลาดขนาดนั้น

บุโกะจำได้เลยว่าก่อนบินประมาณเดือนที่แล้ว

ประมาณร้อยกว่ากว่าประมาณร้อยหกสิบ
พอไปถึงเกาหลีร้อยเก้าสิบเอ็ด

เราเลยจะบอกว่าอุ๊ยบางครั้งเนี่ยมันเหมือนแบบว่า

เวลาไปเกาหลีนะคะ เวลาค่าฝุ่นมาหนักๆเนี่ย
ทุกระบบส่งให้ ทุกระบบหมดเลยว่าตอนนี้เนี่ย
เตือนนะค่าฝุ่นมันหนักมากอยู่ต้องใส่แมสนะ

แล้วของเขาเนี่ยมันมากกว่า สองจุดห้า ด้วย
ถึงบอกว่าของเรามันก็เกี่ยวกับทางเดินหายใจถูกต้องไหม

มันแค่แบบว่าถ้าขนจมูกไม่สามารถกรองได้

เพราะว่าเขากลัวเขาเลยอยากจะให้ประชาชนของเขา
รวมถึงคนไทยที่อยู่ที่เกาหลี
โปรดระมัดระวังตัวเอาไว้ด้วย

เพราะฉะนั้นเราจะได้รู้ทันท่วงที

หนูไปบ่อย หนูก็มีติดตัวไปเลย

แต่เขาบอกติดใช้ของซ้ำกันก็ไม่ได้

แต่วันนี้เขาออกมาบอกแล้วนะฮะว่าไม่ได้ผิดกฎหมาย

ปากกะเบนที่ออกมาพูดที่เป็นประเด็นดราม่ากันเนี่ย
ว่าปลากระเบนผิดกฎหมายไหมไม่ได้ผิดกฎหมาย

มันมีกระแสเยอะ แต่คนที่เริ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือปั้นจันใช่ไหม คนพูดถึงเยอะ

เนี่ยเขาออกมาความออกความเห็นเรื่องปลากระเบนเนี่ย
ดราม่าหนักโดนถล่มยับกลางไอจีเลยฮะ ค่ะ
เดี๋ยวเบรกแป๊บหนึ่งช่วงหน้ากลับมาพูดเมาท์มอยเรื่องปลากระเบนกันค่ะ
อีบ้า ค่ะ
กลับมาค่ะข่าวใส่ไข่ของเรานะคะคุณแม่ขา จะทาย

สมัยก่อนคุณแม่เขาวิ่งวิ่งอะเขาก็จัดเต็มแบบนี้แหละ
แล้วเดี๋ยวนี้ พอเขาเริ่มแบบว่าเริ่มวางมือบ้างเราก็เลยได้สืบทอดทายาทไง
สิกแล้วเป็นคลาสสิกหล่อนก็วิ่งตาม
บางคนเขาก็บอกว่านี่ไงก็โดนพี่มดดำด่าอย่างนี้ดัดจริต

เอามึงด่าว่าฉันดัดจริตด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
มันเกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาจนได้
คือวัตถุดิบของเขาในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีอะไรแปลก

ปลากระเบนเนี่ยเป็นโจทย์แข่งขันในรอบความคิดสร้างสรรค์นะฮะ
เนื่องจากมีผู้ชมบางส่วนมองว่าปลากระเบนเป็นสัตว์ที่
โดยเฉพาะตัวอย่างนี้เป็นสัตว์ทะเลที่หายาก

ซึ่งภายหลังดราม่าต้องยอมรับว่า สองสาม วันที่ผ่านมา

ทางรายการก็ทำหนังสือออกมาชี้แจงว่า
ปลากระเบนที่เลือกใช้ในรายการเป็นพันธุ์ที่ส่วนใหญ่
ใช้เป็นวัตถุดิบพื้นบ้านอยู่แล้ว
แล้วเขาก็นำมาประกอบอาหารกันอยู่แล้ว

เขาก็ว่าอย่างนั้นมันมีไหมเมนูปลากระเบน
มีนะถ้าคุณลองไปตามจังหวัดที่ติดกับทะเลอะไรอย่างนี้

เคยกินอะต้องบอกก่อนปลากระเบนบางสายพันธุ์
ที่เขาเอามาทำปลาหวานขายตามรถนั่นนั่นคือปลากระเบนนะ

ไม่ใช่ ราคาปลานั้นนะปลาราคา สูง ไม่ใช่บ้าปลากุเลาเขาไม่เอามาท
ใช่มันไม่ใช่มันต้องเป็นปลากระเบนนะหวานนะตามรสน่ะ ใช่

แต่หมายถึงว่าอันอย่างนี้มันอาจจะตกออกตกใจกันไปหน่อย

แล้วก็ที่นิยมนำมาใช้ประกอบอาหารอยู่แล้วเนี่ย

สำหรับนักดำน้ำคนที่รักทะเล
แล้วก็กระเบนเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่สวยงาม

ทุกอย่างเคยมีเยอะต้องยอมรับมาก่อนเคยมีเยอะ
จนกระทั่งมนุษย์เนี่ยเลือกที่จะกินสิ่งมีชีวิตเกือบทุกอย่าง
คุณดูนะหมูเห็ดเป็ดไก่ก็น่าจะพอแล้ว

เป็นฟาร์มไงที่เคยมาออกรายการเรา เขาบอกว่าอยากแปลกไม่แดกคนละครับ
บางชนิดเราก็ยังหากินกันได้ถ้ามันมีเยอะ ถ้าปลากระเบนมันล้นโลกก็จับมากินกันเถอะครับ เพื่อรักษาสมดุลเขาว่าอย่างนั้น ของปั้นจั่น นี่คือโพสต์ของปั้น
โดยในคอมเมนต์มีคนแสดงความคิดเห็นโดยแบ่งเป็นสองฝ่าย

แล้วก็ฝ่ายที่วิจารณ์นักแสดงคนดังอย่างรุนแรง
ในส่วนของผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับข้อความนี้
เขาบอกว่าก็เยอะเหมือนกันนะฮะ

คนละครับเพราะว่าเป็นคำหยาบเกินหรือเปล่า
บ้างก็โยงไปถึงรายการช่องที่ปั่นจันสังกัด

เคยมีการนำปลากระเบนมาทำอาหารเช่นกันนี่
ตัวเองก็คือมันมันกลายเป็นศึกแล้วอะนึกออกไหมล่ะ
ก็เคยมีบางช่องที่แบบว่าทำรายการอาหาร
แล้วก็เอาปลากระเบนมาทำอาหารเหมือนกันนี่
หลังจากเกิดการตอบโต้ไปตอบโต้มา
ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นประเด็นใหญ่โตมากขึ้นมากขึ้นนะครับ

หนุ่มปั้นจันโดยหางโดนโดนไปด้วยเนี่ยล่าสุด
เจ้าตัวก็เลยออกมาโพสต์ข้อความอธิบาย
ถึงปลากระเบนสายพันธุ์ต่างอีกครั้ง

ผมไม่ใช่คนโพสต์อะไรที่เอาแต่ความชอบ
ผมมีความคิดเป็นของตัวเองอันนี้เรื่องจริง อ่า
แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อน

เพราะผมเข้าใจคนที่เห็นต่าง
ผมแค่อยากช่วยโลกช่วยสิ่งมีชีวิตอื่น
ตามกำลังน้อยนิดที่ผมมีเขาว่าอย่างนั้น
ค่ะก็กลายเป็นเรื่องราวที่พูดถกเถียงกัน

ในขณะเดียวกันก็มีคนอีกหนึ่งคน
ที่เป็นพิธีกรรายการนี้คือคุณป๊อกปิยธิดา
ประเทศไทยใช่ไหม ของประเทศไทยซีซั่นสาม ใช่ค่ะ

หลังจากมีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับการนำปลากระเบนมาประกอบอาหาร
แล้วก็มีแฮชแท็กของหนุ่มปั้นจันปรมะเนี่ยกับข้อความ
แฮชแท็กอยากแดกอยากแปลกไม่แดกคนละครับ

เรื่องกินไม่กินเนี่ยควรเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เออ
แต่คนคิดว่าแฮชแท็กไล่ให้ไปกินคน
ผมว่ามันคิดน้อยไปหน่อยไหม
แต่สาธารณะเนี่ยต้องรู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะนะ

ก็มีคนมารีทวิตกันเต็มเหนียวเลยคุณ
แล้วก็ตอบข้อความดังกล่าเป็นจำนวนมาก

ก็ตอบกับข้อความคุณก๊อฟสัญญา

เมื่อซีซั่นที่แล้ว ถูกเคยพยายามลองกินแล้ว
หมายถึงคน ครับ แต่เขาวิ่งหนีตลอดเลย
พี่เลยล้มเลิกความตั้งใจ
เนาะเมื่อแฟนแฟนก็เห็นโพสต์ดังกล่าก็

หรือว่าปลากระเบนค้างคาวที่เราเห็นนะฮะหรือว่าปลากระเบนยี่สนเนี่ย
มันสามารถพบเห็นได้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน
คุณอารุณชัยเนี่ยนะฮะซึ่งเขาเป็นอธิบดีกรมประมง
เขาก็บอกว่ารองอธิบดีกรมประมงเขาบอกว่ามันมันเนี่ยมีความใหญ่มากนะฮะ หนึ่งจุดห้า เมตรถึง สาม เมตรได้เลย
น้ำหนักก็ สองร้อยสามสิบ กิโลกรัมเลย พบได้เยอะทั้งเขตน้ำก่อยอีกด้วยนะฮะแล้วเขาก็กินปลากินหอยหมึกกุ้ง
คือปลากระเบนนี้เป็นสัตว์พลอยเป็นสัตว์น้ำพลอยได้จากการทำประมง
ไม่อยู่ในเป้าหมายของชาวประมง
เขาไม่ได้ตั้งใจจะจับไม่มีเครื่องมือพิเศษจะต้องจับมัน
คือมันติดขึ้นมาอ่ามันติดมาโดยถึงแม้ว่าปลากระเบนนกจะเป็นสัตว์น้ำ
ที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีรายชื่อของป่าสงวนอะไรก็ตาม
แต่มันมีแนวโน้มใกล้ศูนย์พันนะคะ
ก็มีการขอความร่วมมือจากประเทศที่เป็นเจ้าของสัตว์น้ำประเภทนี้
ให้ความสำคัญทั้งในการบริหารการจัดการ
แล้วก็อนุรักษ์เนื่องจากการประเมินสถานภาพมันเนี่ย
มันใกล้ศูนย์พันธุ์แล้วมีแนวโน้มลดลงจากการท่องเที่ยว
และจากการทำประมงคือตอนนี้มันยังมันยังมันยังไม่อยู่ในรายชื่อ
แต่ก็มีแนวโน้มใกล้แล้วก็กำลังขอความร่วมมือกันนะฮะ

ถ้าผิดกฎหมายเนี่ยไม่ไม่แน่
แต่ว่าถ้าในแง่ของการจะศูนย์พันธุ์เนี่ยมีค่ะมีโอกาสจะศูนย์พันธุ์

คุณพี่จ๋า คุณแม่จ๋า คุณผู้ชมจ๋า น้อง นี่นะจ๊ะทำไมไม่จ๊ะพี่จ๋า อะไร จ๊ะ จ้า เกลียดมันนะอะไร อีกล่ะ
ขับรถไปแถวพระรามเก้า เห็นป้ายโฆษณาอันหนึ่ง แล้ว
ขึ้นมาว่ามีกรูไม่มีมัน
แม่อ้ำพัชราภากลายเป็นประเด็นแบบว่าถามไทยกันมาเยอะเหลือเกินว่า
เอ๊ะ ตกลงป้ายเนี่ยถ้ามีกรูไม่มีมันมันคืออะไร
เราก็เลยอยากจะรู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่
เพราะว่าอยู่แม่อ้ำขึ้นมาแฮชแท็กว่ามีกริวไม่มีมัน
น้องก็งงสิว่าแม่อ้ำไปโกรธใครอะไรยังไงหรือเปล่า
เหมือนจะโกรธใคร
คือคลิปอันนี้เหรอที่มีคนพูดกันแบบว่ามากมายเลย

เรามีคลิปให้ดูด้วยว่าแม่อ้ำพูดว่ายังไงในคลิป
ไปดูค่ะ ไปดูค่ะ
ถ้ามีกรู ไม่มีมัน
นี่แหละค่ะ กลายเป็นประเด็นที่ถูกแชร์กันไปเยอะในหน้า เฟซบุ๊ก เลย
พอเปิดมาปุ๊บ ถ้ามีกรู ไม่มี
เธอทำหน้าอ้ำสิ

ค่ะเขาโปรโมทแป้งตัวใหม่ที่อ้ำเป็นพรีเซนเตอร์
นี่ไงคะแป้งกรูแป้งผสมรองพื้นตัวใหม่ของอ้ำ

ถ้ามีกรูไม่มีมัน นั่นแหละค่ะ

เคลมเรื่องควบคุมความมันนะ

กันน้ำกันเหงื่อให้ผิวเรียบเนียนแบบสุด

มีสามเฉดสี นี่เอามาไว้ข้างหลังหมดเลยอะ
ไปเปิดให้เขา หนูว่าเขาน่าจะไว้เหมาะสำหรับเฉดสีแต่ละ
ตอนแรกนี่หลายคนก็แอบตกใจว่า
ทำไมอ้ำแบบว่าโอ้โหนางเด็ดขนาดนั้นมาพูดกรูออกโซเชียล

สรุปแล้วแบนแป้งกระแสแรง

ตอนนี้รีวิวแน่นมากในโลกโซเชียลเลย

ถ้ามีกรูไม่มีมันเข้าไปได้เลยค่ะถ้า
สนใจอยากจะสั่งซื้อหรือว่าสมัครตัวแทนจำหน่ายก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
อันนี้ขาวอันนี้ขาว มีเหลืองมีเหลืองมีเหลือง ผิว นี่ใช่ไหม หนูก็จะเอาอันหนึงแหละ
แต่พวกช่าง แต่ง หน้าส่วนใหญ่เห็นไหมเขา ก็มีมิสทีน ติดตัวกัน หมดเลยนะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวปรึกษาอา ใช่ นางเอามา นางเอามาทาช
ไงเมื่อกี้เนี่ยพอระหว่างเบรกปุ๊บแล้วก็มา touch touch touch touch touch ก็คือไม่มันเลย
ก็คือมีครู ก็คือเขาก็ touch touch พ่อแม่เป็นฝรั่ง เออไหนเอาใหม่ซิทัช อ๋อเหรอ
อีกสักครู่ มีใครมามีใครจะโสดจะอะไร
คุณไอซ์ หุ่นดี

มาโสด เลือกเยอะป่ะ

ไม่มีใครมา วอแวร์ ยังโสดอยู่แต่ประเด็นคือเดี๋ยวนางจะไปเล่นสกีประมาณแบบครึ่งเดือนเลยนะ ต่าง ประเทศอะอ๋อเห รอ

ไม่รู้ว่าไปกับใคร แล้วโสดแล้วแบบนี้คือ happy ไหมเดี๋ยวเบรกแป๊บเดียวจ้ะเดี๋ยวมาจ้ะพี่จ๋า ก็ดีแล้วโสดไปเถอะ อะไปไออภิสดาซะหน่อยคือเราต้องอัปเดตเรื่องราวของนางเพราะนางสวยแซ่บงานแน่นเหลือเกินไม่รู้ไปมูที่ไหนต้องถามพี่มด จะต้องไปมูบ้าง โอ้นาง
หอมไปฉีดอะไรวัดวัดที่ไหนอะ ไม่รู้เขา นางมูแน่นอยู่
บอกว่าช่วงนี้งานฮอตมาก ๆ เป็นพิธีกรพิธีกรอีวงอีเวนต์เข้ามาหมดเลย แต่
ประเด็นคือเขาบอกว่าโสดเกือบปีแล้วทำไมถึงไร้หนุ่มเข้ามาคุย ถ้างานรุ่งรักมันต้องลดมันจะพุ่งสองอย่างไม่ได้ มันไม่ได้อยู่แล้วเออ
เราอะสังเกตว่าคนไหนที่ทำงานอะคือก็ต้องเลือกงานไว้ก่อน เพราะช่วงนี้มาแรงก็ต้องเอางานไว้ก่อน

ถ้าเราอดอดอยากอยากเราจะมีผัวไหมคะแม่ เราก็ต้องกินก้อนเกลืออยู่คนเดียวอยู่บ้านคนเดียวค่ะ เราก็จะไม่มีผัวค่ะแม่ขา
คุณไอก็เช่นเดียวกันก็คงต้องเลือกงานก่อนเช่นเดียวกันนะจ๊ะ
เราก็ไปถามคุณไอซ์คุณไอ ซ์นี่มีคนมาจีบบ้างไหมจ้าทำไมสวยๆแบบนี้หุ่นดีๆอย่างนี้ อ่า
เขาบอกน้อยค่ะไม่ได้เป็นคนฮอตนะคะนั่งวิเคราะห์ว่าเพราะอะไรอาจจะเพราะบุคลิกน่ากลัว
แต่ก็ยัง เชื่อว่ายังไงก็ต้องมีเวลา ถ้าเกิดมีคนมาจีบถามว่าที่เข้ามายังไม่โดนใจเหรอ อืม
เขาบอกว่าก็มีบ้างนะ แต่ด้วยความตอนนี้เนี่ยนะไอซ์เนี่ยไม่ได้มองแฟน มองคนที่สามารถมาเป็นคู่ชีวิตจริง ๆ
เด็กอาจจะมองแฟนแต่ปัจจุบันมองคนที่มาเป็นคู่ชีวิตจริงนะฮะ
คนโสดเข้ามาจีบก็คือเป็นแฟนคือต้องมันโตขึ้นน่ะ
เพราะฉะนั้น step การมองไม่ใช่แค่แฟนแล้ว
เพราะว่าเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยมันต้องมีคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตแหละ
ต่อให้หนียังไงก็หนีไม่พ้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่า
วิ่งหายังไงก็ไม่เจออยู่ดี เพราะฉะนั้นก็ขอทำงานก่อน
นี่ถ้าคุณในการาแมหุ่นถ้าคุณในการาแมสูงก็หุ่นอย่างนี้

ถามว่านางเลือกเยอะไหมนางก็ไม่เลือกหรอก
แม่เขากระทัดรัดคนนี้เขาหุ่นดังแบบจริง
จริง ใช่ใช่ คือนางหุ่นดีตั้งแต่นางเรียนหนังสือแล้วว่า
สมัยก่อนตอน มีรายการ เด็กๆต้องเป็นชุดแบบมัธยมอะ แต่ตอน นี้เสีย
เพราะนางเป็นเด็กผู้หญิงที่แบบขาสวยหุ่นดีหน้าเป๊ะหน้ายาวโอ้โหคนนี้
ไออภิษฎานี่คือใครๆก็คือผู้ชายฝันหาเลยแหละตอนเด็กๆอะ

ก็มีไหมล่ะเคยเห็นไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นต้องเป็นกลางๆทั้งสองอย่าง มีไหมล่ะ ก็ไม่เห็นจะมีเลย
เขาทำบุญหนักขนาดนั้น ลาย่าไง ยา คิดใหญ่เลยใครมั่งใคร
ยาย่าณเดชน์เขาทำบุญหนัก อาชีพหลักมากกว่าดาราคือทำบุญเนาะ

เลยอะ แล้วจะเอาอะไรมา ไม่เดือนดีกว่า ปีละกี่งานเนี่ย ปีเอาเอาละใช้

เวลาหมดจะเล่าเรื่องใบเตยกลัวอ้วน หน่อยฮะ
เขาแบบนอยมากจนคุณแมนต้องพาไปหาหมอ
เขากลัวเขาตอนนี้เขาอ้วนขึ้นมาแล้วเขากลัวเขาจะเป็นไทรอยด์

แล้วตอนนี้มีแผลผื่นเพลินขึ้นเต็มเพราะว่าไอ้ชุดอะไรวะชุดเต้นเขาบาดจักรแร้
เป็นแผลอีกหน่อยไปเลยคราวนี้
อ้วนตรงไหนวะ มันผอมมาก บางคนพอเขาผอมมาก
พอเขามีเนื้อมีหนังมีจ้ำม่ำขึ้นมาเขาก็คิดมาก

คือสาวๆช่วงที่มีประจำเดือนก็จะกินอร่อยด้วยแหละหนูว่า
ก็อาจจะเป็นเพราะ ว่าการกิน อร่อย เธอเธอเคยมีประจำเดือนกับเขาเหรอปุ๊กเกาะ
ฮ้ยหนูพูดเหมือนหนูเป็นเลยอะคุณแม่ ใช่ใช่
เคยมีประจำเดือนเขาช่วงในมดลูกหล่อนมีเหรอ?
คือมีมดลูกแต่ว่าอาจจะอยู่ต่ำลงไปนิดนึง
เขาไม่เรียกว่าลูกบ้า ไม่ใช่เรียกมดลูกเหรอคะโอเค
พรุ่งนี้เดี๋ยวให้ปุ๊โกะมาจัดตอนเช้าอีก
ตอนเช้ามา มาสารแหน่ทุกรายการเนาะ
นอนนี่เลยเหรอ รูปตึงทุกรายการค่ะคุณแม่ขา
โอเคกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้
วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ